วันนี้ยังคงทยอยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ถ้าจะย้อนไปเหตุการณ์เจ็ดตุลาคม

บุกเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอล
คือมันมีภาพจากกล้องที่ติดหมวก

ช่วงที่เข้ามาเนี่ยแล้วเขาถูกทหารอิสราเอลเนี่ย
ยิงตอบโต้ไปนะฮะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
المستشفى حصل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا.
คือกล้องเนี่ยนอกจากเห็นภาพแล้วได้ยินเสียงชัดเจนมาก

หายใจเฮือกสุดท้ายของเขาด้วย ได้ยินชัดแบบถึงตรงนั้นเลยนะ อืม
อันนี้เป็นเป็นกล้องของกลุ่มฮามาสนะ เช้าวันเสาร์เจ็ดตุลาคม ใช่ค่ะ
ตามเวลาท้องถิ่นช่วง หกเจ็ด โมงเช้าที่ว่าบุกเข้ามาในพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลใกล้ๆกับฉนวนกาซาฮะ
อันนี้จะเห็นภาพที่ทางกลุ่มฮามาสเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ชุมชนเกษตร ของทางตอนใต้ของกาซานะฮะ
ของทางอิสราเอลใกล้กับกาซ่านะครับที่เรียกว่าคิปบุชซูฟานะฮะ
ก็จะเห็นมีเพื่อนเดินนำหน้าอยู่คนหนึ่ง อันนี้จะเป็นภาพนี่ขี่จักรยานยนต์กันเข้ามาแล้วดูอาวุธสิฮะ อยู่ในมือ
ค่ะ ที่ว่าพังหลงพังรั้วเข้าไปอะ เพราะปกตินี่เห็นไหมฮะรูรั้วตรงเนี้ย
ปกติการโจมตีกันถ้าการตอบโต้ทั้งสองฝั่งส่วนมากจะเป็นยิงจรวดข้ามแดน
อันนี้เป็นภาคพื้นดิน ค่ะ วันนี้เข้ามาภาคพื้นดิน นี่เห็นไหมฮะ
คือพอไปถึงจุดที่ท่านเห็นเมื่อตอนแรกเนี่ย เขาก็เดินลัดเลาะตามบ้าน
แคมป์คนงานตามชุมชนเกษตรฟาร์มเกษตรเข้าไปเรื่อยนี่เห็นไหม
แล้วยิงเลยอะค่ะ ค่ะ นู่นแล้วมีคนอยู่ข้างในเห็นไหม
คือไปถึงแล้วยิงเลย ใช่ นี่แต่จังหวะตรงเนี้ยทหารอิสราเอลมาพอดีอืม
ก็เลยทำให้คนที่มีกล้องเนี่ยคนนี้ที่เดินตามหลังเพื่อนเนี่ย
ถูกยิงเข้าไป นี่เห็นไหมฮะ
เหมือนกับเขาเดินหาใครเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ซึ่งก็มีหลายคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันไป ค่ะ
แต่บางจุดเนี่ยไม่ได้จับคือไปยิงเขาเลยก็มี บุกเข้าไปในที่พักแต่ละที่นะคะ
แถวนี้ก็บอกเขาก็ไปหลบในบังเกอร์ในหลุมหลบภัยกันหมด
นี้คนในพื้นที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะปกติจะไม่มี
แล้วเข้ามาเขาก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาแล้วยิงขนาดนี้ด้วย
เนี่ยเขาจะหาไปเนี่ยอย่างคลิปนี้สี่สิบวินาทีนะ อ่า ค่ะ Meksa.
สุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมครับ กลุ่มติดอาวุธฮามาสคนนี้
ตอนที่เดินออกมาตรงนี้เนี่ย ดูนะฮะเดินตามหลังเพื่อนไปนะฮะ
เขาก็เดินนำไป คือทหารอิสราเอลเนี่ย
ตอนนั้นเขาก็ออกมาแล้ว เพราะก่อนจะบุกเข้ามาทางภาคพื้นดินเนี่ย
ยิงจรวดมาเป็น สี่พัน ห้าพัน ลูกอะ
สุดท้ายถูกยิง ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเสียงเฮือกสุดท้ายเลยใช่ไหม
ลมหายใจเฮือกสุดท้าย แล้วคลิปมันก็ตัดไปอืม
ทางสื่ออย่าง Times of Israel นะครับเอาคลิปนี้ออกมาเผยแพร่
แล้วก็อ้างว่าชายคนที่ถูกยิงเนี่ยถูกยิงโดยทหารอิสราเอล
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของฟาร์มเกษตรในพื้นที่ นี่ฮะ ค่ะ
แล้วนี่แหละฮะก็เป็นสิ่งที่มีการวิเคราะห์กันว่ามันเกิดจากอะไรการโจมตีของทางกลุ่มติดอาวุธของทางฮามาส
ในครั้งนี้เนี่ยบุกเข้ามาทางภาคพื้นดินแล้วก็มาไล่ยิงขนาดนี้นะครับ
นะคะ ก็ทำให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลที่เป็นพื้นที่สงครามเนี่ย
ก็มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยกันอย่างต่อเนื่องเลย มีอีกค่ะ นี่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
อันนี้เป็นคลิปที่ทางขณะที่ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากกำลังขับรถยนต์
ขี่จักรยานยนต์ก็มีอันนี้อยู่ในฝั่งกาซ่าแล้วนะฮะ
ไปตามถนนซาลาอันดีนในกาซ่า ก็เหมือนกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ทางอิสราเอลเขาส่งโดรนขึ้นไปปลิวอ่า
โปรยใบปลิวอะ บอกให้ผู้ที่อยู่ทางเหนือของกาซ่าให้อยู่ไปทางลงไปอยู่ทางตอนใต้ให้หมด ค่ะ
แล้วระเบิดลงฮะ แต่ระหว่างอพยพมันมีเหตุการณ์แบบ ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อิสราเอลโปรยใบปลิวไปบอก ประชาชนทางเหนือของกาซาไปอยู่ทางใต้เนี่ยฮะ ระหว่างอพยพนะคะ
ซึ่งตอนนั้นอิสราเอลในใบปลิวบอกว่าจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ทางเหนือกาซ่าก่อน
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะแต่ตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ
แต่เนี่ยเป็นคลิประหว่างอบพยพเนี่ย นี่ค่ะ มันก็เลยมีคำถามว่าระเบิดมาจากไหน